อีกหนึ่งเรื่องนะฮะวันนี้หลายคนก็จับตามองพรรคเพื่อไทย

เพราะวันนี้พักเพื่อไทยเขานำทีมโดย

จากที่ทำการพรรคมาถึงรัฐสภาเนี่ยครับ

สอสอก่อนก่อนแบบว่าก่อนถือว่าเป็นสอสอกันหมดแล้วล่ะ

อย่างที่ไปถึงที่สภาปุ๊บก็สักการะ
พระสยามเทวาธิราช ศาลตาศาลยายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ ครับผม

วันนี้ร้อยสี่สิบเอ็ดคน เนี่ยนะฮะ
สอสอเด็กสุดเมื่อวานเออเจออายุของผู้หญิงเด็กสุดยี่สิบหก
ส่วนสอสอผู้ชายอายุเด็กสุดคือ
แน่นอน ทางด้านหมอชลน่านก็เปิดเผยแล้วว่า
แหมวันนี้ก็ไม่ได้มีเลิกมียามอะไรหรอก
กรกตคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศรับรองผลวันที่สิบเก้ามิถุนายน

เป็นวันแรกที่ได้รับหนังสือรับรองจากกรกต.
ขอให้สมาชิกที่ได้รับการเลือกตั้งรายงานตัวพร้อมกัน
ส่วนที่ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว

ที่ทำการพรรคนะฮะ ขณะเดียวกันถามว่าเอ้า สรุป วันนี้เป็นข่าวกันนานเหลือเกิน ครับ
เกี่ยวกับข้อสรุปเพราะว่ามีสมาชิกของพักเพื่อไทยมีความกังวลว่าจะบานปลาย อืม
ว่าผลสรุปเกี่ยวกับประธานสภาผู้แทนราษฎรนี้ว่ายังไง
หมอชลนานกล่าวพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญและระมัดระวังเรื่องนี้
แต่ในขั้นตอนการพูดคุยนั้นจะต้องเปิดตรงกลาง
เมื่อมีตัวแทนของฝ่ายบริหารที่เรามอบให้เป็นคณะเจรจาไปกำหนดแนวทางเนี่ย
ก็ต้องนำหลักการนี้ขอความเห็นจากสมาชิกพักก่อน
ใช่ครับ หมายถึงสมาชิกพรรคคือหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนเนี่ยส สเนี่ยนะฮะส่วนสสของพรรคบางคนเห็นว่า อ่าฮะ ต้องเห็นเห็นร่วม กัน
หากจะได้ตำแหน่งประธานสภากับพรรคก้าวไกลก็จะมีบางคนรับไม่ได้เหมือนกัน
ก็จะขอฟรีโหวตคุณหมอชลนานกล่าวว่าตามบทบรรยัติสอสอ
ทำหน้าที่ตามความคุ้มครองภายใต้รัฐธรรมนูลเนี่ยมีสิทธิ์ในการออกเสียง
แสดงความคิดเห็นแต่ในระบบพรรคการเมืองจริงแล้วฟรีโหวตเป็นไปไม่ได้
มันจะต้องมีการพูดคุยโดยตนเชื่อว่าสสพรรคเพื่อไทยจะมีวินัยมั่นใจและก็แน่นอนข้อยุตินี้จะมีก่อน
พฤษภาสามกรกฎาคม แน่นอนื อ ม ตอนนี้สสทางเพื่อไทยนี่คือยังยังต้องรอกกตอยู่อีกกี่ท่านนะ หมดครบอืมไม่ต้องรอแล้วฮะตอน นี้ครบหมด ตอนนี้สสทุกคนทั้งแบ่งเขตเลือกตั้งและปาร์ตี้ลิสต์ ห้าร้อยคนถือว่า ครับ
ผ่านหมดแล้ว โอเค ผ่านหมดแล้วเป็นสสหมดแล้ว ก็คือเอาใบรับรองจากกกตเรียบร้อย
ก็คือสเต็ปต่อไปก็คือเลือกประธานสภา
เพราะฉะนั้นอาจจะมีรัฐบาลไวขึ้นเร็วขึ้นนะครับ

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา